บรรยากาศการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันที่สามนะคะ
ตลอดทั้งวันวันนี้เนี่ยฝ่ายค้านก็ได้พูดถึงประเด็นหลายเรื่อง
ที่อยากจะให้พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีต้องตอบ
เรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินที่ฝ่ายค้านบอกว่าล้มเหลวในเกือบทุกด้าน
กล่าวหาเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์ระบบพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
นี่นะคะเดี๋ยวลองดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ แต่ถ้าท่านยืนยัน ท่านท่านอย่าเพิ่งด่วนวินิจฉัยท่านท่านยังไม่ได้ฟังเหตุผลจากผมเลย นะครับแค่คนอื่นประท้วงแล้วท่านวินิจฉัยได้ไงครับ จะไม่อนุญาตให้อภิปรายในเรื่องปมถวายสัตว์อีกแต่ท่าน
ความดื้อด้านเหมือนเด็กดื้อรั้นนะคะ เดินหน้าจะอภิปรายเรื่องนี้อยู่
ขอให้ท่านประธานได้ช่วย ขอบคุณครับคุณปวีณา ขอให้ผู้อภิปรายถอนคำว่า

เปิดไฟฉายส่องแสงสว่างครับ ยกโทรศัพท์นี้ชูขึ้น
แล้วขอให้ท่านนายกครับ ท่านนายกลุกขึ้นยืนยืดอก
นี่ บิ๊กตู่ก็ยิ้มยิ้ม นะฮะ ค่ะ
ก็การอภิปรายไม่วางใจรัฐบาลของฝ่ายค้านเนี่ยกำหนดไว้สามวัน
วันนี้วันที่สามใช่ค่ะนะฮะก็ต้องรอดูว่าจะมีการปิดประชุมหรือไม่อย่างไรนะฮะ
แต่ว่าพลเอกประยุทธ์ตลอดสามวันที่ผ่านมาก็ถือว่าก็ควบคุมอารมณ์ได้ดี